ได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ

ว่าจะมีการบรรจุอีสปอร์ตในฐานะกีฬาชิงเหรียญ
มีจำนวนทั้งสิ้นหกเหรียญทองด้วยกัน
ซึ่งก็ได้ส่งหนังสือยืนยันให้กับแต่ละชาติแล้วด้วย
แต่อย่างไรก็ตามนะตอนนี้นะคะก็ยังติดปัญหาว่า
เจ้าภาพจะได้รับสิทธิ์ในการเลือกเกมเอง
หรือว่าจะมีสมาพันธ์อีสปอร์ตแห่งเอเชีย
ซึ่งถ้าเป็นในกรณีหลังนะคะก็จะทำให้เกมที่ได้รับการบรรจุ
มีความเที่ยงธรรมแล้วก็หลากหลายมากยิ่งขึ้น
โดยเบื้องต้นก็มีการคาดการณ์นะคะว่าเกมที่จะได้รับการบรรจุ

ซึ่งเป็นเกมแนวบาสเก็ตบอลที่เจ้าภาพถนัด
ส่วนอีกสามเกมก็จะมีการคัดเลือกกันอีกครั้ง
เพราะว่าเป็นเกมที่เล่นกันสากลทั่วโลกค่ะ
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็เป็นประธานประชุมคณะกรรมการอำนวยการแข่งขัน
ที่จะแข่งขันกัน สิบแปดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
รวมถึงกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบหก
น้ำกกเกมระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มกราคมปีหน้า
โดยมีว่าที่ร้อยตีนรงโรจนะโสธรนะคะ
เพราะเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของทุกภาคส่วนด้วยกัน
ซึ่งเจ้าภาพก็ยืนยันนะคะพร้อมจะรับมือกับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่
จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนจากทั้งหมด สี่สิบห้า ชนิดกีฬาที่แข่งขันในครั้งนี้
และเตรียมที่จะดึงน้องๆทีมหมูป่าอาคาเดมี่มาร่วมกิจกรรมในพิธีเปิดและพิธีปิดด้วยค่ะ
ไปต่อกันที่บริษัทบุญรอดเบอรี่จำกัดนะคะ
จัดงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จให้กับนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่รวม สามร้อยเจ็ดสิบสอง คนค่ะ
ยี่สิบสาม เหรียญทอง สามสิบสาม เหรียญเงินและ ห้าสิบ เหรียญทองแดงนะคะ
โดยนายจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีค่ะกรรมการ ผู้จัดการใหญ่บริษัท บุญรอดเบเวอรี่จำกัดในฐานะประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย
ก็ยังได้ประกาศมอบเงินสนับสนุนพิเศษสำหรับนักกีฬาที่ทำลายสถิติคนละ สองหมื่น บาทด้วยกันนะคะ
และนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันคนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า สอง ล้านบาทค่ะ